ปกติแล้วเนี่ยตู้กับข้าวบ้านเราเนี่ยเปิดมาเจออะไร
เจอถ้วยเจอชามเจอกับข้าว
แต่ตู้กับข้าวบ้านนี้เปิดมาอุตาตัวไรอะ ลองเปิดผ้

ว้ายเปิดมาเจอบองหลาจ้าพี่น้องจ๋า
บ้านนี้เขาเก็บสายยางไว้ในตู้กับข้าวเหรอ
มันยาวอะ บ้านคุณสิ

อะไรครับเนี่ยคนใต้เนี่ยเขาเรียกงูจงอางว่างูบองหลาใช่ไหม
เขาก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่บอกว่า
ให้มาช่วยจับงูจงอางหน่อยมันขดอยู่ในตู้กับข้าว
ทางบังยาเนี่ยก็มาพร้อมกับอุปกรณ์จับงูเลยนะ
แล้วใช้อุปกรณ์เนี่ยเกี่ยวหัวงูออกมาก่อน เกี่ยวออกมาจากตู้นะคะ ครับ
ซึ่งระหว่างการจับงูจงอางมันขู่บังยาด้วยขู่ฟ่ออย่างนี้
ขู่ไปขู่มาเนี่ยขู่ขู่แล้วก็แผลแม่เบี้ยไปด้วย
แต่ว่าเจ้าจงอางตัวนี้ก็ต้องยอมสยบ
เพราะบอกเลยว่าบังยาเนี่ยเขามีวิธีในการจับงู
และเขามีความเชี่ยวชาญด้วยแล้วก็นำตัวมันออกมาจากตู้กับข้าวได้สำเร็จ
จะบอกเลยแบบที่คุณชนะพูดเลยยาวพอกับสายยาง

ดิฉันว่าเกือบสี่เมตรมันตัวใหญ่ตัวยาวดูดิ
สายยางก็สี่ห้าเมตรอะ ใช่สายยางบางทีสามเมตรห้าเมตรใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้สี่เมตรคุณโอ้โหบอกเลยว่าคนมาดูเต็มเลยชาวบ้านแถวนั้นอะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาดูกันหมดเพราะตัวนี้มันยาวจริง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบังยาเนี่ยค่ะบังยาบองหลาคิงเนี่ย
เขาจะนำงูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่มันห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้านเนาะ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตชุมชนก็หิ้วงูกันไปแบบนี้คุณดูดิ
เอามือนะเอามือกดหัวจับไว้อย่างนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะ ค่ะ
น่าจะดึงเห็บมันออกให้แหละอันนี้นะช่วยดูแลมันด้วย

ขนลุกขนลุกสี่เมตร